ที่สนามสุพัชลาศัยมีสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันเข้าชมกว่า หนึ่งหมื่น คน
พร้อมกับสีสันจากการแปลอักษรบนอัฒจันทร์ของทั้งสองสถาบัน
โดยทั้งสองทีมนะครับขนผู้เล่นดาวดังในไทยลีกมาประชันกัน
ฝั่งธรรมศาสตร์นำโดยสหรัฐอยู่เย็นอดิษรพรมลักษณ์วันเฉลิมยิ่งยง
ส่วนจุฬาก็นำทัพโดยศิวรักษ์เทิดสูงเนินนะครับพันษาเหมวิบูลย์และสุภชัยใจเด็ด

พิวัตรง่วนลำหินกัปตันจุฬานะครับส่วนสารัชอยู่เย็นเป็นกัปตันกัปตันทีมของธรรมศาสตร์
นาทีที่ สิบห้า นะครับจุฬาได้จุดโทษและเป็นอภิวัตรง่วนลำหินกัปตันทีมสังหารเข้าไปให้จุฬาขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์
ในช่วงท้ายครึ่งแรกธรรมศาสตร์ได้จุดโทษบ้างนะครับ
สหรัฐอยู่เย็นยิงไม่พลาดนะครับตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครึ่งหลังนาที ห้าสิบห้า กรวิทย์นามวิเศษกระโดดแปรจ่อๆให้จุฬานำอีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งครับ

นาทีเจ็ดสิบสองจุฬาเหลือผู้เล่นสิบคน
หลังจากรัตนากรใหม่คามิไปทำฟาวโดนใบเหลืองที่สองเป็นใบแดงไล่ออก
แต่เวลาที่เหลือธรรมศาสตร์ตีเสมอไม่ได้นะครับ
จบเกมจุฬาชนะ สองต่อหนึ่ง ครองถ้วยฟุตบอลประเพณีครั้งที่ เจ็ดสิบสาม ไปครอง
ส่งผลให้การเจอกันทั้งหมด เจ็ดสิบสาม ครั้ง
จุฬาชนะ สิบเจ็ด ครั้งเสมอ สามสิบสอง และธรรมศาสตร์ชนะไป ยี่สิบสี่ ครั้งครับ
ส่วนสีสันจากขบวนการขบวนล้อการเมืองนะครับที่สื่อถึงประเด็นร้อนในวงการกีฬา
มาจากฝั่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มีผู้ชายถือลูกบอลเข้าสนามในชุดสีน้ำตาล
แล้วก็มีโซ่คล้องที่ข้อมือนะครับ
ซึ่งเป็นการอ้างอิงถึงฮาคิมอัลอาราบีนักฟุตบอลชาวบาเรน
ที่ได้รับสถานะเป็นผู้ลิภัยจากออสเตรเลีย
แต่กลับถูกควบคุมตัวระหว่างเดินทางมาฮานีมูลกับภรรยาที่ประเทศไทย
จากการถูกกล่าวหาในความผิดที่เขาไม่ได้ก่อ
และรอการตัดสินว่าจะถูกส่งตัวกลับไปรับโทษที่บาเรนในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนหรือไม่ครับ